คุณผู้ชมคะเราเคยนำเสนอข่าวของน้องพัฒน์เด็กชายวัยห้าขวบไปที่จมน้ำเสียชีวิต
แล้วตอนนั้นสับปะเหลอทักทางครอบครัวมาว่าน้องน่ะคอหักหรือเปล่า
เพราะว่าตอนที่ทางสับปะเหลอจะเอาร่างน้องใส่โลงลักษณะคอน้องเหมือนกับแบบ เหมือนกับจะหมุนได้
ทีนี้ทางครอบครัวก็เลยติดใจสาเหตุการตายแต่ว่าวันนี้มันมีความคืบหน้านะคะ
เพราะว่าผลการชนะสูตรออกมาเรียบร้อยแล้ว
เรื่องนี้เลยค่ะคุณผู้ชมที่เรานำเสนอไปตอนแรกเนี่ยแม่เนี่ยคิดว่าเอ๊ะลูกชายฉันถูกฆาตกรรมหรือเปล่าคอหักหมุนได้รอบ
ทีนี้ก็เลยมีการส่งศพน้องเนี่ยไปผ่าพิสูจน์ที่โรงพยาบาลตำรวจ ผลเบื้องต้นออกมาแล้วนะคะ
น้องพัดวัยห้าขวบเนี่ยไม่ได้คอหักแต่ถามว่าอ้าวแล้วทำไมที่คอน้องสภาพศพเนี่ยถึงมีลักษณะเหมือนกับหมุนได้ล่ะ
เพราะว่าก่อนที่โรงพยาบาลจะส่งศพให้พ่อแม่นำไปประกอบพิธีเนี่ย
ทางโรงพยาบาลสวรรค์ประชารักษ์เองมีการผ่าเอากล้ามเนื้อแล้วก็เอาหลอดลมของน้องเนี่ยออกเพื่อที่จะไปชนะสูตรหาสาเหตุการเสียชีวิต
แล้วต้องบอกคุณผู้ชมด้วยนะว่าอันนี้มันเป็นไปตามกระบวนการเป็นไปตามขั้นตอน
ทีนี้พอเอาศพน้องจะไปทำพิธีก็เลยเป็นที่มาที่ไปว่าทำไมสับปะเหร่อถึงทัก
ว่าเออคอหักหรือเปล่าน้องเสียชีวิตจากอะไร
ทีนี้ค่ะพอทางผลการชนะสูตรออกมาแบบนี้แล้ว
ครอบครัวทราบผลที่ชัดเจนแล้วพ่อแม่ก็เอาร่างน้องเนี่ย
มาประกอบพิธีที่วัดช่องแคร์จังหวัดนครสวรรค์นะคะ
คุณแม่บอกว่าตอนนี้ครอบครัวไม่ติดใจแล้ว
แต่ยังสงสัยอีกนิดเดียวนะแม่บอกสงสัยเกี่ยวกับรอยช้ำที่ตาแล้วก็หู
อันนี้เดี๋ยวต้องรอผลชนะสูตรที่ชัดเจนอีกครั้งหนึ่งแม่ถึงจะสบายใจ
แต่เรื่องคอหักเนี่ยคลี่คลายไปได้หนึ่งเปราะแล้ว
แม่เล่าให้ฟังด้วยนะว่าตอนที่รอผลชนะสูตรน่ะ
น้องตามไปที่กรุงเทพด้วย ตอนนั้นนักข่าวเราฟังแล้วก็นิ่งเลยค่ะ
ถามว่าคุณแม่คุณแม่เล่าให้ฟังหน่อยสิมันเกิดอะไรขึ้น
ที่น้องตามไปกรุงเทพเนี่ยแม่บอกว่ามีคนเอ่อ
คนขับรถแท็กซี่โชเฟอร์เห็นน้องพัฒน์โบกรถแท็กซี่
เพราะว่าวันนั้นแม่กับน้าสาวโบกรถจะกลับมูลนิธิปวีนา
รออยู่เอ๊ะทำไมนะแท็กซี่ไม่มีคันไหนจอดเลย
จู่แบบมีแท็กซี่คันหนึ่งขับเลยคุณแม่ไปแล้วก็ถอยกลับมารับ
ทีนี้แม่ก็เลยถามไงว่าอ้าวพี่พี่เลยไปแล้วทำไมพี่ถึงถอยมารับล่ะ
โชเฟอร์บอกว่าไงรู้ไหมอ้าวก็เนี่ยสงสารเด็กเห็นเด็กตัวเล็กเนี่ย
วิ่งตามมามาโบกให้รถหยุดผมก็เลยหยุดแล้วก็ถอยมารับ
แต่พอขึ้นรถมาคุณผู้ชมขึ้นมากี่คนล่ะแม่กับน้าสาวแค่นั้นเอง
เด็กตัวเล็กเนี่ยไม่มีโชเฟอร์ยังสงสัยเลยนะว่าอ้าว
ก็เมื่อกี้เห็นเด็กตัวเล็กเนี่ยมาโบกอ้าวแล้วทำไมขึ้นมาแค่สองคน
วินาทีนั้นแม่กับน้าสาวขนลุกเลย
อันนี้คือเรื่องที่แม่เล่าให้กับนักข่าวของเราฟังนะคะ